รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เห็นบอกว่าซื้อรถคันนี้มาไม่นาน
ดาวมาแล้วก็ผ่อนมาได้กี่เดือนแล้ว
ยังค่ะ ไปกู้ตังค์เป็นชื่อของคุณยายอย่างเดียว ใช่ค่ะ
สุดท้ายพอได้เงินไปเขาหนีไปเลยเหรอคุณยาย

ส่งดอกทุกวันนี้ วันละสามร้อยโดยที่ไม่หมดหนี้

วนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนว

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

ก็เวลาดีของครอบครัวมาถึงแล้วนะครับ
รายการที่รับชมกันได้นะครับทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่คุณลูกคุณป้าคุณน้าคุณอาเพื่อนบ้าน
เรียกมาชมกันเลยนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

ช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกาตรงทั้ง สอง วัน
พบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการสำหรับนักสู้ชีวิตโดยเฉพาะเลยนะครับ
ร้องครบสิบเพลงรับไปเลย

ความเข้มข้นของชีวิตค่ะ
คือทุกวันที่ตื่นลืมตาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่านักสู้ชีวิตของเราก็เข้มข้นขึ้นทุกทีค่ะ
เหมือนเธอคนนี้ค่ะชีวิตก็เข้มข้นเหลือเกินค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกุณธาริน นามสกุลศรีแก้ว
อายุ ยี่สิบเก้า ปี ชื่อเล่นชื่อว่ามัด

มีมัดมีแม่มีแฟนมีลูกชายแล้วก็มีลูกสาวค่ะ
แม่นะคะชื่อว่าแม่แมวอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
เมื่อหกเดือนที่แล้ว แม่ขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปส่งของ
แล้วทีนี้ก็มีเด็กตัดหน้าค่ะเป็นเด็กนักเรียน
ด้วยความที่แกไม่ไม่อยากชนเด็กแกก็หักล้มหักล้มเลย
เด็กก็ปลอดภัยดีไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าพอมาลุกขึ้นได้จับรถขึ้นได้
คุณแม่ก็เริ่มเลยรู้ตัวว่าตัวเองแขนข้างขวามีปัญหาแล้ว
พอไปเช็คก็เอ็กซเรย์ถึงสามครั้งเลยถึงจะรู้ว่ากระดูกหัวไหล่มันหัก

แล้วก็ไปขี่รถเกิดอุบัติเหตุ
แขนหักตอนหักนี่ทรมานมากเลย
ทำอะไรก็ไม่ได้คนเคยทำงานไม่ได้ทำ
แล้วแขนก็ต้องมาคล้องไว้อยู่อย่างเงี้ยตลอด

หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้ว คุณแม่ก็ยกแขนไม่ได้
จากที่แม่เคยยกของหนักได้ยกไม่ได้
แกก็มีความเสียใจอยู่ในใจค่ะ
คนที่สองนะคะเป็นแฟนมัดชื่อว่าบอลอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ

ทางบริษัทนะคะติดต่อให้เราไปส่งสี
ตามบริษัทที่เขาแนะนำมาก็เป็นสิบถังบ้างยี่สิบถังบ้างห้าสิบถังบ้าง

คนที่สามคือลูกสาวค่ะอายุสี่ขวบ
ชื่อน้องจันเจ้าค่ะน้องจันเจ้าเป็นเด็กน่ารักค่ะ
ช่างพูดช่างคุยเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านนะคะ
ไปทางไหนเขาก็จะรู้ชื่อโอ้ยจันเจ้ามาแล้ว
คนที่สี่ตัวแสบเลยค่ะลูกชายหนูชื่อน้องอาบาสค่ะอายุสามขวบค่ะ
อาวาเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ ฉลาดพูดเก่ง เถียงเก่ง
คนที่ห้าคือตัวมัดค่ะตอนนี้มัดป่วยเป็นโรคไตบวมน้ำค่ะ
เกิดมาจากเมื่อหกปีที่แล้วค่ะ มัดเป็นนักร้อง
นักร้องในที่นี้ก็คือต้องขายรูปร่างขายเสียงนะคะ
เป็นนักร้องตามผับก็เลยเกิดการอยากกินเพื่อให้ตัวเองสวย
ยาลดน้ำหนักค่ะ ยาทำให้ผิวขาว แขนขาเรียว จากไขมันตัว burn ไขมัน
ทุกอย่างเลยที่มันครอบคลุมเกี่ยวกับร่างกายมัด
กินวันหนึ่งอะพี่ตกวันละสิบห้าเม็ดกินติดต่อกันหกปีค่ะ
วันหนึ่งหนูเจ็บท้องมากเลย ก็ไปโรงพยาบาล
เขาพูดกับหนูมาคำนึงว่าน้องพร้อมจะคลอดแล้วนะช็อกพี่
หน้าท้องก็ไม่ออกด้วยความที่โบราณเขาว่าท้องสาวท้องแรก
ลูกหนูออกหกเดือน อยู่ในตู้อบทั้งหมดยี่สิบเก้าวัน
เขาตรวจขึ้นวัดหายใจอะไรทุกอย่างปกติหมด
แต่พอออกจากโรงพยาบาลได้สองวันแม่เขาก็ย้ายลูกหนูไปอยู่ระยอง

วันผ่านไปน้าสาวโทรมาว่าลูกสาวหนูตัวเหลือง
ก็ต้องไปรับจากระยองเพื่อตีขึ้นมาผ่าตัดตับ

พอผ่าตัดตับเสร็จแล้วก็เอาไปโรงพยาบาลเด็ก
เขาแจ้งหนูมาว่าลูกหนูจะตายภายในสามเดือน
เขาให้แฟนหนูเซ็นยอมรับว่า
ถ้าลูกหยุดหายใจให้ถอดเครื่องช่วยหายใจโดยไม่ต้องปรึกษาเรา

เขาบอกว่าอ้าวแต่ลูกคุณจะอยู่ได้แค่สามเดือนไม่เป็นไร

หนูก็เอาลูกกลับมาเลี้ยงที่บ้านบ้านหลังนี้เนี่ยค่ะพี่
เลี้ยงด้วยความรักเลี้ยงเหมือนอยากขอโทษเขา

จากการที่มัดนะกินยาเสริมอาหารต่างๆ

มันก็ส่งผลให้ตัวมัดต้องเป็นโรคไตบวมน้ำค่ะ
เราทานน้ำไปเท่าไหร่แต่มันออกได้ไม่เท่ากับที่เราทาน
มันก็จะทำให้เราเจ็บแขนบ้าง
ข้อแขนชาบ้างตัวบวมขึ้นเรื่อยๆ
จากตอนแรกน้ำหนักมัดห้าสิบกิโล
ตอนนี้น้ำหนักมัดหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลค่ะ
ทุกวันนี้นะคะมัดมีอาชีพรับจ้างทำเศษผ้าค่ะ
ก็คือทำส่งโรงงานเป็นกิโลละสิบบาทค่ะ
ช่วงนี้โควิดพี่ขายไม่ได้เลย
ผ้าที่เราลงทุนไว้ก็จมหมดเลยค่ะ

เราเหมือนเป็นเสาหลักอะค่ะเรามีภาระที่ต้องดูแลเรามีแม่
มีทั้งสามคนที่เขาต้องรอเงินจากเราอะ
อยากได้เงินรางวัลมาใช้หนี้ค่ะ เป็นหนี้นอกระบบค่ะ อยู่ สี่หมื่น บาท

วันนี้ตั้งใจมาสู้ในรายการร้องได้ให้ล้านตั้งใจเต็มที่ค่ะ
เพื่อจะหาเงินไปปลดหนี้ให้คุณแม่
สู้เต็มร้อยค่ะสู้เต็มร้อยเลย

ปีค่ะ ตอนแรกที่เริ่มกินนะคะวันละสามเม็ดหนึ่งอาทิตย์
น้ำหนักสองกิโลหายเกลี้ยงเลยค่ะทั้งที่หนูก็กินข้าวปกติ
ไปหาหมอหมอเขาบอกว่ามัดกำลังจะคลอดลูก

บอกว่าน้องไม่มีพัฒนาการทางด้านสมอง

ไม่สามารถยกมือยกแขนไม่สามารถพลิกตัวเอง
ไม่สามารถทำอะไรได้เลยต้องนอนติดเตียงตลอด

ถ้าเรารู้สักนิดว่าเรามีเขา

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนบาทค่ะ หนึ่งแสนบาทครับ
ฉันรักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร
เธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมั่นเสมอ
และเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณมัดร้อง ร้องได้ครับ
มาพบกับคุณมัดนะครับหญิงสาวผู้ประสบภัยจากฤทธิยา
จะขอสู้เพื่อมารดาและลูกที่รักดั่งดวงใจ
เชิญพบกับคุณมัดครับ
สวัสดีครับคุณนัท เชิญเลยครับ สวัสดีค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ
ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตนะครับวันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้ว
นะครับสำหรับครอบครัวของคุณมัดนะครับ
ก็ขอต้อนรับนะครับทางด้านล่างนะครับคุณแม่แมวนะครับ
ลูกสาวน้องจันเจ้าน้องอาบาทแล้วก็สามีคุณบอลนะครับ
สวัสดีครับ
คุณมั่นมาจากที่ไหนคะ สมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
แต่เห็นทีมงานบอกว่าเมื่อคืนนี้คุณมัดไม่ได้พักผ่อนเลยนอนน้อย

ไปส่งของต่างจังหวัดไปส่งกุ้งค่ะ

ไม่ค่ะเป็นตอนนี้เป็นอาชีพที่เราหารับจ้างอะค่ะ

บอกว่าซื้อรถคันนี้มาไม่นาน
ดาวมาแล้วก็ผ่อนมาได้กี่เดือนแล้ว

ทีนี้หลังจากมันเป็นอย่างนี้
ณตอนนี้งานมันกลับมาบ้างหรือยัง

ก็คือเรายังจะต้องแข่งกับคนหลาย ๆ คนที่เขาเจอวิกฤตเหมือนเรา
ในไลน์กลุ่มมัดมีทั้งหมดหกกลุ่ม
และแต่ละกลุ่มมี สองร้อย กว่าคน

คือเราไม่สามารถจะวางโทรศัพท์ลงไปได้เลย
คือบวกลบคูณหารมาแล้วล่ะหักค่าน้ำมันค่ากิน

เราไม่สามารถที่จะมีเงินเข้ามาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกเบอร์ว่าเราอาจจะรับจ้าง
เรียกว่ารับจ้างทั่วไปกันแล้วกัน ใช่ค่ะ
ใครมีอะไรก็เดี๋ยวจ้างคุณมัดได้

แต่เห็นผ่อนไปได้เดือนเดียวเองเนาะ ยังไม่ได้ผ่อน

ครับแล้วพอดีเจอโควิดเลย แล้ว ทีนี้เขาจะทำเรื่องผ่อนผันให้แต่ผ่อนผันไม่ได้เขาเจอ เลย

ก็อาทิตย์หนึ่งก็มีสองวันสามวัน แล้วแต่ครับ

คุณบอลเขาเป็นพนักงานยกยกแบบว่าอาหารที่ออกจากเตาอะค่ะ

อ่า ก็คือร้านอาหารเขาจะเป็นพนักงานยกครับ
เขาก็มาตามตามผ่านหน้าเวทีก็ยิ้มเลยแล้วก็ค่ะ

แล้วเราก็ถามว่าพี่เป็นใครอะไรอย่างนี้หนูก็ถามเขา

โอเคโอเคพี่รู้จักกันไว้หนูชื่อมัดนะหนูก็คุยกับเขา
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้คุณบอลเขาก็เกเรมากเหมือนกัน
เกเรมากค่ะ ทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องไม่ดี ค่ะ
ตัวเขาทำมาหมดทุกอย่างค่ะ
ตอนแรกเราไม่ได้รู้ภูมิฐานประวัติประวัติเขา

แต่พอวันหนึ่งเขาก็วันนั้นน่ะหนูเสียใจน่าจะเป็นสักเรื่องหนึ่ง
เขาก็มาพูดว่าจะไปคิดมากทำไม
พรุ่งนี้ก็ยังมีเราก็เลยมองหน้า

ก็เลยรู้เริ่มที่จะคุยกับเขาคุยพูดกัน
ก็จนตัดสินใจว่าตกลงคบกัน
แต่ว่าเขาต้องไปทำงานเกี่ยวกับเรือ

คือคิดว่าเขาไม่ไม่ดีพอที่จะเป็นเป็นพ่อของเราเรา

แล้วก็ไม่อยากให้แม่เขาต้องเครียดว่า
ไปเอาใครมาทำไมถึงแบบ

ตั้งท้องแล้วก็ความเครียดมันก็เกิดขึ้น

แล้วเขารู้ไหมครับ ไม่ไม่ทราบว่า ไม่รู้ค่ะ

จนวันหนึ่งเขาก็เดินเข้ามาในร้าน

ไม่มั้งคงมันไม่คงไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอก

แต่แค่รอจังหวะที่จะเข้ามาหาเรา

ปีซึ่งเขาไม่รู้ว่าเขามีลูกด้วย ลูกคลอดแล้วด้วย ไม่ค่ะ
ค่ะคลอดแล้วคลอดแล้วได้สองเดือนไปตามสืบจนรู้จักบ้
ลูกคลอดแล้วด้วย
ถามถามไม่หยุดอะค่ะว่าเขาเป็นลูกใครเขาทำไมยังไงมันเป็นช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็พูดอย่างนี้แม่เขาก็เหมือนได้ยินนะคะ
ก็เลยคุยกันกับแม่เขา
แม่เขาก็เป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกพี่บอล

แม่คะณตอนแรกเนี่ยแม่รู้ไหมว่าลูกเขยเนี่ย
มีเรื่องราวอดีตเป็นยังไงบ้างได้คุยกับคุณมัดบ้างไหม

แล้ววันที่คุณบอลเขาไปหาคุณแม่

ทำไมคุณแม่ถึงรับเขาเป็นเขยคุณแม่คะ
ถือว่าเขาเป็นพ่อของลูกแล้วเขาก็เป็นคนนิสัยดีมากอะ
แต่อดีตก็เป็นอดีต อดีตก็เป็นอดีตแม่เป็นคนที่ไม่ยึดถืออดีต อยู่ในทุกวันอย่าไปอยู่กับอนาคตก็อย่าไปคิดอยู่ในปัจจุบัน ค่ะ

ผมจะเปลี่ยนตัวเอง บอกกับแม่คุยกับแม่ว่าจะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็จะสร้างครอบครัวด้วยกัน แล้วจนณทุกวันนี้คุณบอลก็เปลี่ยนตัวเองแล้ว
เปลี่ยนครับ คุณมัดจากวันที่เราไม่เลือกเขา จนมาถึงวันเนี้ย อยากบอกอะไรสามีบ้าง ครับ ก็อยากขอบคุณค่ะขอบคุณที่เขา รักษาสัญญา
อะไรที่เขาเคยบอกว่าเขาจะลดเขาก็ลดอาจจะยังเลิกไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะทุกอย่างก็กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี
แม้ว่าอาจจะเจอวิกฤตอะไรบ้างแต่ก็พยายามจับมือสู้ไปด้วยกันก็ขอบคุณที่เขาไม่เหมือนสามีคนอื่นๆที่เรารู้จักหรือว่าคนข้างกายที่เราเคยรู้จักว่า
พอเจอวิกฤตหรือเจอปัญหาอะไรก็ปล่อย ลูกเมียทิ้งกลางทางเขาสนับสนุนทุกอย่างในสิ่งที่แม่พูดเมียทำน้องสาวคิด ขอบคุณเขามากๆค่ะที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวในทุกวันนี้ อืม คุณบอลคะ อยากจะบอกอะไรภรรยาคะ ก็ จะอยู่ด้วยกัน นานๆแล้วก็จะรักกันตลอดไป แล้วก็จะ
ทำครอบครัวนี้ให้ดีที่สุด เอาล่ะ ถือว่าได้พูดคุยกันนะเรื่องความในใจเนี่ยสำคัญบางคนเก็บไว้เนิ่นนานไม่มีโอกาสได้พูดเลยด้วยซ้ำ

น่าจะเป็นฝากคำถามไว้กับดาวค่ะ

ของคุณพี่รัชนกศรีโลพันธ์ค่ะ

พอบอกชื่อเพลงขึ้นมาก็โอเค

เยอะอยู่เพราะว่ามีถึงสามแผ่นป้าย

สี่หมื่นบาทคุณมัดครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกนะครับ

อินโทรนี้คือรู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมือง

ด้วยความคุ้นถ้าเป็นสายประกวด

แต่ถ้าสายนักร้องผับนี่จอดเหมือนกัน

หาเพลงอื่นต่อลำบากเพลงมันโดดออกมา

ตัวช่วยคุณมัดจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ ก็เท่ากับว่า กลับไป
จุดเดิมนะฮะเหมือนกับว่าไม่ได้เปิดตัวช่วยเลย หนูคิดว่า
จำหนูไปได้ค่ะตัวช่วยมันน่าจะต้องใช้กับเพลงที่ยากกว่านี้ขึ้นไปอีกก็เลยอยากเก็บไป ก่อนค่ะ ค่ะ นะฮะขอให้โชคดีนะครับคุณมัด เอาละครับเพลงที่สามครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
ค่ำคืนนี้ดาวยังสวย ยังส่องแสงประดับฟ้า แต่คืนนี้ใจดวงลา กลับอ่อนไหวและมืดมน
จะเอาความเข้มแข็งมาจากไหน มาใช้ในการอดทน เมื่อบางคน เขามาทิ้งไป
หากไม่รักไม่ทุ่มเท
คงไม่เสียใจอย่างนี้
เกลียดความจริงทุกนาที
ที่ชีวิตไม่เลือกใคร
ผ่านไปจากคืนนี้ก็อีกเช้า
อีกเช้าที่ไร้ความหมาย
ถูกค้างไว้ในโลกที่วางปลา
อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม
อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง
หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทางมีแต่ความปวดร้าว
ดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม
เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขา
ช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาว
ฉันต้องทำยังไง
หนักแค่ไหนใจก็รู้ พี่แบกรักไปอย่างนี้
ทำไมใจ ไร้ศักดิ์ศรี ยังคิดถึงคนใจร้าย
ได้แต่ฝากคำถามไว้กับดาว
จากนี้จะเป็นอย่างไร เหนื่อยเกินไป
อยากลืมทุกเรื่องราว
อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม